คุณผู้ชมคะเขาบอกเพลงที่มาแรงเมื่อกี้นี้เราพูดกันแล้วเนอะ

ใช่เขาน่ารักเนอะ

เขาบอกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนมใช่ไหม
แล้วล่าสุดก่อนหน้านี้เห็นเขาบอกว่าเขามีการโพสต์เฟซบุ๊คใช่ป่ะ

รู้ไหมว่าวันที่มีการโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย
รูปสัตว์ต่างนานาชนิด
โอ้โห คนเดากันเพียบเลย
นะคะว่าจะไปที่ไหน

ใช่ คือเขาก็อาจจะไปเซอร์ไพรส์เด็กในวันเด็ก

มีสิงสาราสัตว์อีโมจิเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้แน่นอนว่าคนก็พยายามจะไปขุดคุยหาใช่ไหม
อยากจะรู้ว่าตกลงแล้ว
หัวหน้าแก๊งของเนี่ยวัยรุ่นฟันน้ำนมไปไหน
เรารู้แล้วนะคะ รู้เรียบร้อยแล้ว ครับ

วันเด็กอยากตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์น้องสักหนึ่งที่

เพราะเคยเห็นคลิปของน้องร้องเพลงของพวกเราจากที่นี่
เป็นที่แรกที่หลายคนเดาถูก
สงสัยให้คำใบ้ง่ายไป
ถือโอกาสนี้บอกแผนเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์ซะแล้ว

จะไปร้องประมาณหนึ่งเพลงที่บริเวณตรงที่เขามีโชว์ปลาโลมา
เออนะคะอ่าแล้วก็ยังมีที่สถานจัดงานวันเด็ก
โรงเรียนต่างอีกนะคะเยอะแยะมากมายเลย
เขาบอกว่ามีคลิปมาให้ดูคลิปหนึ่ง
คุณครูลองทดสอบลำโพงก่อนถึงวันจริง
เด็กเนี่ยร้องสนั่นลั่นโรงเรียนอยากรู้ไหมไปดูค่ะ
เออ

จากนี้ค่ะที่งานวันเด็กที่โรงเรียน
บุญเรืองที่ลำปางเนี่ยผู้ปกครองก็พาลูกพาหลานไปร่วมสนุกกัน
ตั้งแต่เมื่อเช้าวานนี้เลยนะฮะภายในงานเขามีการแสดงโชว์ไงนี่นี่
แต่งชุดเจ้าหญิงมาก็จริงแต่ละเพลงนี่นะเขาคัดมาแล้วเพลงดัง
ทรงอย่างแดดเนี่ยมายืนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามีเพลงอะไร
คาเฟอีนคิดสิคิดสิคาปูชิโน
แล้วก็ทรงอย่างแบดเนี่ยเปิดวนกันทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ธรรมดาจริงค่ะ

อะไปต่อกันเลยค่ะที่
ไปที่โรงเรียนวัดเนินกระปรอกนะครับที่บ้านฉางมรยอง
อันนี้เขามีพี่ทหารนะฮะจากกองทัพเรือไปร่วมสร้างสีสันในวันเด็กครับ
แม่ก็ทำให้เรื่องของการ เวทีร้องเพลงพี่ทหารเขาก็เต้นแบบร้องเพลงแบบสุดเหวี่ยง
อ่า แล้วที่สำคัญนะเด็กร้องตามได้แทบจะทุกเพลงนะฮะ
โดยเฉพาะเมื่อกี้แหละที่เราเปิดให้ฟังทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยนี่แหละถูกใจเหลือเกิน
ส่วนมากจะร้องได้ท่อนนั้นท่อนเดียว เออแล้วก็กระโดดทรงยังแบดอย่างเงี้ยร้องแบบ

เครียดคอเป็นเอ็นขึ้นมา

ผู้ปกครองเขาชอบมากเพราะว่าอะไร
เนื้อหาของเพลงเนี่ยไม่มีคำหยาบคาย
ลูกหลานเขาร้องตามได้สบายใจ
ต่อกันที่พิศนุโลกเลยดีกว่าวันนี้มาหลากหลายที่เลยนะคะ
เขาบอกว่าสถานศึกษาหลายแห่งนะคะที่พิศนุโลกจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
โรงเรียนเทศบาลสามนะคะเทศบาลนครพิศนุโลกนะ
จัดงานหัวข้อว่าวันเด็กสุขสุข
เสร็จแล้วเนี่ยเขามีวงเล็บด้วยว่าเป็นวันศุกร์นะคะ
แฟนซี เด็กๆแต่งชุดแฟนซีมาร่วมกิจกรรมกันนะคะ
มีตำรวจทหารคุณครูโอ้โหชุดซุปเปอร์ฮีโร่เหมือนกันก็คงจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เขาอยากจะเป็นนั่นแหละ
ตื่นตาตื่นใจร่วมร้องเพลงเหมือนเดิมเพลงอะไรนะเชอรี่
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย ผู้กำกับตัวน้อย
แล้วก็เต้นกันสนุกสนานแบบนี้แหละค่ะบรรยากาศแบบนี้น่ารักจริงๆ
ทั่วประเทศเลย นึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา อุ้ยตายแล้วเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ที่ที่ผู้ปกครองจะพาลูกหลานน้องหนูไปเช็คอินกัน
นี่เลยค่ะธรรมเนียบรัฐบาล

ไม่ทำไมรู้ไหมวันนี้มาถึงปุ๊บเห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คือมาเลยนี่เขาบอกไดโนเสาร์บุกธรรมเนียบ
นี่ ทำเนียบมีไดโนเสาร์ด้วยใช่ไหม แล้วคุณขวัญจะเข้าไปทำไมในนั้น

นี่ตอนเด็กเชื่อว่าหลายคนนะน่าจะเคยมีความฝันครั้งหนึ่ง
อยากจะไปดูไดโนเสาร์ที่ทำเนียบ
ไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นการกลับมาเปิดครั้งแรกในรอบสามปีเลย
เพราะว่าหยุดกิจกรรมเปิดธรรมเนียบไปเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะ
วันนี้ค่ะธรรมเนียบรัฐบาลมีการจัดเตรียมสถานที่ตั้งเต็นท์
และทำกิจกรรมรองรับเด็กค่ะจะเข้าร่วมงานที่ทำเนียบรัฐบาล
เดี๋ยวแปดโมงเช้าคุณผู้ชมเปิดให้เข้าไปเลย
ยาวไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นนะคะ
ไฮไลท์โดดเด่นไหนนายกมาหรือเปล่า
ไดโนเสาร์นี่แหละค่ะที่สนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
ไดโนเสาร์จำลองห้าตัวนะคะ
ทางกรมทรัพยากรธรณีนำมาติดตั้งเอาไว้

นอกจากนี้ก็มีการจัดแสดงหุ่นยนต์

รวมไปถึงมีรถไมโครคาร์รถยนต์ขนาดเล็กที่สุดด้วย
รวมไปถึงรถคาร์ดให้เด็กได้นั่งกันด้วย
เล่นเกมของรางวัลของกินเพียบค่ะงานนี้
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีท่านมานะ

มาเดินตรวจเยี่ยมการเตรียมงานด้วยความแบบว่าสนใจ
เตรียมความพร้อมให้น้องหนูได้สนุกกันเต็มที่
นายกจะมาเป็นประธานเปิดงานแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเด็กค่ะ

ที่สำคัญเก้าอี้นายกที่หลายคนบอกว่าต้องหวงนะ
หวงนะเด็กได้นั่งแน่วันนี้ น้อง เด็กเขาอยากไปนั่งไง

แล้วก็จะพาเด็กไปชมตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ตึกพักดีบดินด้วยค่ะ
ส่วนที่ต่างจังหวัดมีอะไรน่าสนใจวันนี้นะคะ
จังหวัดก็มีกิจกรรมวันเด็กให้เด็กได้นั่งเก้าอี้ผู้ว่า
ไล่ก่อนแล้วกันเป็นผู้ว่าก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาเป็นนายกนะฮะ
อย่างที่จังหวัดหนองคายค่ะนายราชันสุนหัวค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้เปิดห้องทำงานบนชั้น สี่
สารกลางจังหวัดน้องคายใจดีมาก
ต้อนรับเด็กแล้วก็พาเด็กชมห้องทำงาน
ให้น้องหนูได้ลองนั่งเก้าอี้ผู้ว่า
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันด้วยนี่เป็นยังไง
หลายคนแบบนั่งปุ๊บอกพายไหลผึ่งกันเลยนะ
ส่วนเด็กที่ชื่นชอบในเรื่องของเรือรบก็มีเหมือนกันค่ะ
ไปเลยค่ะที่ท่าเรือนะคะท่าเทียบเรือจุกเสม็ด
อำเภอสัตหีบชนบุรีค่ะ
โดยบัญชาการกองเรือยุทธการกองทัพเรือ
ลำใหญ่มากคุณดูเลขที่เรือเห็นไหม
เหรอแปดเหรอ เห็นเป็นเก้า เก้าหรือแปด

เขาบอกว่าเป็นเรือส่งกำลังบำรุงขนาดใหญ่ค่ะ
เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหมายเลขสี่เจ็ดหนึ่งอีกคันหนึ่งอีกลำหนึ่งนะ
เลขเยอะเหลือเกินเป็นเรือบรรทุกอากาศยานนี่อีกลำหนึ่ง
มีขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ยังมีอาวุธจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
แล้วก็หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินมาจัดแสดงภายในงาน
ให้ได้ตื่นตาตื่นใจด้วยพูดง่ายรวมสารพัดเรือเลย
ถ้าลูกหลานคุณอยากจะไปดูนะไปกันหน่อย
เป็นการเติมความฝันบางคนบอกว่ายังไม่รู้หรอกว่าตอนนี้อยากเป็นอะไร

พอไปเห็นอะไรอะเรือรบไปเห็นรถถัง

ถ้าพ่อแม่ดิฉันพาไปแบบนี้ตั้งแต่เด็กนะ

อยากขายลอตเตอรี่ พอเห็นเลขตรงลำเรือ
ก็คิดได้เดี๋ยวเขาให้ไปดูเรือ
แต่เด็กเนี่ยชอบเนอะชอบเป็นทหารเป็นตำรวจกันนะคะ

ดอนเมืองเขาก็มีเนอะกองทัพอากาศนะฮะ